ข่าวดี หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก

ค่าไฟจะลดน้ำมันเบนซินจะลด
จริงใช่ไหม นี่คือคำประกาศกับจากนายกเศรษฐาครับ
ที่พักเพื่อไทยเมื่อวานนี้นะครับคนนี้มาฮะ
นายสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะนะครับ
แล้วก็หม่อมหลวงชโยธิศกิดากร
นะครับหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรครวมไทยสร้างชาติ
เข้ามาหารือถึงการส่งต่องานด้านเศรษฐกิจ
โอ้นะและมีการจัดทำร่างนโยบายของรัฐบาล

กับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับ
หลังหาลือเสร็จสิ้นนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี

ถึงการหารือเรื่องราคาพลังงานรวมถึงประเด็นอื่น
ซึ่งนายสุพัฒนภงนะครับก็ฝากไว้หลายเรื่อง

ในการลดราคาค่าไฟและน้ำมันดีเซล
โดยจะมีการประกาศหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกเลย
พอถามว่าหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก

จริงเหรอจริงเหรอครับนายกเศรษฐาครับ
ขั้นตอนในการลดราคาค่าไฟกับค่าน้ำมันดีเซลครับ
ครมนัดแรกสามารถลดได้ทันทีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ทันทีครับทันทีครับประกาศทันทีครับ

ขณะที่นายสุพัฒนภงนะครับที่มาคุยด้วย

การมีอะไรจะส่งไม้ต่อก็ฝากรัฐบาลใหม่ไปก็แล้วกันนะนะครับ

โดยข้อคิดเห็นต่างที่คุยกันครั้งนี้นะครับ
จะไปพิจารณาในรายละเอียดอีกทีนึง
ส่วนของการลดราคาพลังงานไม่ขอตอบ
เป็นเรื่องที่ต้องไปถามหัวหน้าพัก
ก็หมายถึงคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์นะครับ
โผล่ก็จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไงครับ